คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์ความวุ่นวาย
ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมากันนะครับ
ชาวบ้านเกือบครึ่งร้อยนะคุณพากันไปรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาสวัด
หลังจากเกิดปัญหาว่าเงินทอดกระถิ่น
ที่มีคนมาทำบุญ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท มันหายไปไหน
เจ้าอาวาสเอาเงินทำบุญเข้าบัญชีวัดไปไม่ครบ

ชาวบ้านก็เลยต้องไปรวมตัวกันขอทวงเงินคืนนะครับ
นี่ก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านนะฮะแล้วก็คณะกรรมการวัดบ้านสี่เหลี่ยม
ทวงถามกับเจ้าอาวาสเกี่ยวกับเงินทอดกระถิ่น
ซึ่งเป็นเงินบุญที่มีคนเขาตั้งใจมาทอดกระถิ่นกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางคณะกรรมการวัดเขาตรวจสอบเงินบุญตรงนี้
พบว่าเจ้าอาวาสเอาเงินทอดกฐินไปเข้าบัญชี
เข้าบัญชีจริงแต่มันเข้าไม่ครบไงคุณ
คือยอดเงินทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท
กรรมการวัดเขานับทุกบาททุกสตางค์
แต่ในบัญชีของวัดที่เจ้าอาวาสนำเงินไปเข้า
มันมีเงินเหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
เท่ากับว่ามันหายไปกี่แสนล่ะคุณ
หายไปตั้งสองแสนกว่าบาท
แต่พอไปทวงถามเจ้าอาวาสก็บ่ายเบี่ยง
บ่ายเบี่ยงนะครับ ไม่ยอมให้ตรวจสอบ
กระทั่งเมื่อเช้านี้มีชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
รวมตัวกันประท้วงที่หน้าวัด
เพื่อจะขับไล่พระครูบุญธรรมประคุณเจ้าอาวาสวัดสี่เหลี่ยมเลย
บอกว่าท่านถ้าท่านไม่เปิดเผยข้อมูลออกมา
ไม่เปิดเผยข้อมูลออกมาว่าเงินมันหายไปไหน
เมื่อกี้เราบวกลบคูณหารแล้วนะหายไปสองหมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าบาท
ลบกับ สามแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าบาท ก็หายไป สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ
ขออภัยเมื่อกี้บอกไปสองแสนกว่าบาทหายไปสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
ก็อยากจะให้เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงหน่อย
แต่ถ้าไม่มาชี้แจงนะก็ไล่ออกเลยไหม
ขอให้เจ้าอาวาสออกไปเลยจากวัดแห่งนี้
นะครับก็ชาวบ้านถือป้ายมามีข้อความโจมตีพฤติกรรมของเจ้าอาวาสนะครับ
โดยนายมนชัยช่างบุนะฮะมักคณายกของวัดเปิดเผยนะครับว่า
ชาวบ้านตอนนี้คือทนไม่ไหวจริง
พฤติกรรมของเจ้าอาวาสบอกเกิดขึ้นแบบนี้
กับเรื่องเงินเงินทองชาวบ้านไม่ไว้ใจแล้วนะครับ

บอกว่าเรื่องการไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์ไม่ออกเดินบินทบาทก็มี
การใช้หอกระจายข่าวของวัดเปิดเพลงร้องรำทำเพลง
แล้วก็พูดแต่เรื่องของการเมือง

มันหลายเรื่องแล้วดูสิที่ชาวบ้านเขามาถือป้ายประท้วงแบบนี้

ดูบรรยากาศกันหน่อยฮะชาวบ้านไม่เอาพระหน้าเงินเนี่ยนะฮะ

ที่จริงเงินไม่ถึงสามแสนดอกไอ้สามแสนเจ็ดดอกไอ้สามแสนเจ็ด ไม่ใช่ไม่ถึงก็คือทางคณะกฐินนี่เขาแจ้งมาแล้วว่าสามแสนเจ็ด เขาได้ยินทั่วศาลาจ้ะทั่วศาลาเลย
เจ็ดหมื่นนี่เขามีข้อมูลอยู่ ประกาศบอกว่ามีมีหลักฐาน
ผมจะขอให้หลวงพ่อเนี่ย

ไม่ได้หรอกฉันรู้เกมของแกนับเราไม่ให้ฉันดอกแกฉันจะ ฉันรู้ เอา เอา ยังไงก็แสดงว่าหลวงพ่อนี่ต้องการฮุบคนเดียว แล้วทำไมหลวงพ่อคืออยากได้เงินครับ อยากได้เงินเหรอคะ บอบออย่ามาพูด เอาหลวงพ่อต้องคุยมือนี้นะครับ คุยให้มันแล้ว บอบอบอบอ
คุยมาแล้วมันก็เป็นปัญหานะสินะครับ
เพราะว่าหลวงพ่อบอกไม่คุยไม่คุยก็เดินจากวงไปเลยนะฮะ

หลวงพ่อไม่รับกิจนิมนต์จากชาวบ้านเลย
โดยเฉพาะชาวบ้านที่หลวงพ่อไม่ชอบ

เอาศพผู้เสียชีวิตมาตั้งที่บ้าน
ซึ่งบ้านนั้นก็อยู่แค่หน้าวัดเอง

ตั้งแต่เจ้าอาวาสรูปนี้ได้รับการแต่งตั้ง
ทางวัดก็ไม่มีการพัฒนาใดเลย

งบสร้างห้องครัวทอดผ้าป่ากระถิ่น
ปีแล้วปีเล่าก็ยังสร้างไม่เสร็จเสียที

จำพรรษาที่อื่นไปนะครับ
ซึ่งนอกจากมาประท้วงที่วัดแล้ว

ทีนี้ก็ต้องดูสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะจะว่ายังไงนะครับในการที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดูทางเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
ว่ายังไงกับพระรูปนี้นะครับ